กรณีที่ชายคนหนึ่งอายุสามสิบแปดปีเนี่ยเขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยตั้งแต่สามธันวาคมนะ
ค่ะ ที่ญาติญาติเนี่ยติดต่อไม่ได้หาไม่เจอเลยเนี่ยมารู้กันล่าสุดก็คือเขาไปหาเพื่อนผู้ชายคนนึง
เป็นเพื่อนชายคนสนิท ที่ไปเจอร่องรอยก็คือจักรยานยนต์ถูกจอดทิ้งเอาไว้ที่ป่าท้ายหมู่บ้านที่ตำบลเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์
แถวนั้นเขาเรียกว่าป่าเขาอังคารของหมู่บ้านเจริญศุกร์ค่ะ
วันนี้ญาติญาติเนี่ยไปทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขานะฮะ

แล้วไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น หนูเห็นย่างไปยังสี่เนาะซองไปยังสี่ละกันว่าย่างออกมาตรงเลี้ยวๆป้าก็ห้อง เขาเขาเป็นตัวยังไงเป็นเป็น
ผ่านหน้าแล้วหายเข้าไปในป่า ป้าเนี่ยวิ่งไปตามดีใจนะตะโกนเรียกหลาน
แต่เหมือนกับอยู่ดีก็หายไปเลย
นี่ฮะนี่ญาติของนายนัฐกรฉนำกลางนะครับหรือว่าต่อนะฮะอายุสามสิบแปดปี
มาทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา
เอาเป็นว่าก็ยังไม่เจอตัว
คือในต่อหายไปจากบ้านตั้งแต่สามธันวาคม
แต่ที่บ้านเนี่ยไปเจอจักรยานยนต์จอดอยู่ท้ายป่า
ที่ป่าท้ายหมู่บ้านเนี่ยป่าเขาอังคารเนี่ย
เมื่อสิบสองธันวาคม ก็เลยไปแจ้งความที่ ค่ะ
สพเฉลิมพระเกียรติเอาไว้ นี่คือผู้ที่สูญหายนะครับ
ตอนนี้ยังหาไม่เจอนะครับ แต่ทีนี้สพเฉลิมพระเกียรติ
มาตรวจสอบเนี่ยอย่างเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
ตรวจรถจักรยานยนต์ของต่อที่ถูกทิ้งเอาไว้
มันมีพวกรอยขีดขวนนะมีคราบดินโครนติดอยู่
คือถ้าเกิดว่าเขาจะขี่มาแล้วจอดทิ้งเอาไว้
มันไม่น่าจะเปื้อนขนาดนี้ เหมือนกับว่าถูกยกขึ้นท้ายรถกระบะ
เลยมีรอยต่างต่างหรือเปล่าคราบดินที่ติดที่ล้อหน้า
ก็ไม่เหมือนกับดินที่จุดที่เจอรถนะฮะมันแตกต่างกันอยู่
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดบนถนนนางรองละหารทรายนะครับ
ในพื้นที่ตะบนถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติที่บุรีรำ
สองนาฬิกาสองนาทีวันที่ห้าธันวาคม
วันนั้นจะเห็นว่าในเต่าเพื่อนชายคนสนิทของต่อ
คนที่หายตัวซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
มีผู้ชายคนหนึ่งขี่มุ่งหน้าเข้าไปทางอำเภอนางรอง
แล้วต่อขี่จักรยานยนต์สีเหลืองตามไป ห่างกันไม่กี่เมตร
แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันรุ่งขึ้น
แต่ยังเป็นที่วันที่ห้าธันวาคมเหมือนกันนะตอนเช้า
ถนนเส้นเดิม ต่อขี่จักรยานยนต์สีเหลืองแล้วเต่าซ้อนท้ายแล้ว
นี่ฮะผ่านมาตามถนน นี่ฮะนี่เป็นร่องรอยสุดท้ายนะครับ
แต่ว่าต่อเนี่ยไม่ได้กลับบ้านเนี่ยที่บ้านไม่เจอตั้งแต่สามธันวานะ
แต่ห้าธันวาเนี่ยมีภาพจากกล้องวงจรปิดว่ายังขี่จักรยานยนต์กันอยู่
ซ้อนกันไปซ้อนกันมาแบบนี้ เราไปถามเต่าเต่าเนี่ยอายุสามสิบสามนะครับ
เพื่อนชายคนสนิทของต่อชื่อนายจารุพันธ์ตรวจมันคานะครับ
คือเต่าเนี่ยบอกว่าสามธันวาคมต่อยังมาหาที่บ้านอยู่เลย
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันด้วยจนวันที่ห้าที่เห็นว่าขี่จักรยานยนต์ไปเนี่ย
คือเต่าเนี่ยบอกว่าตัวเขาเนี่ยนัดผู้ชายคนนึงรู้จักกันทางแอป
ให้มาเจอกันเอาพูดตรงก็คือเหมือนกับจะมามีเพศสัมพันธ์กัน
นี่นะฮะเขาก็ไปกับต่อไปถึงรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
เขากล่าวว่าเขาจะมีอะไรกันสามคน วันรุ่งขึ้นก็คือตอนเช้าแปดโมงห้าสิบห้าวันที่ห้าธันวาคม
ตัวเขากับตัวต่อก็เลยขี่รถกลับบ้านนะแล้วมามีปากเสียงกันช่วงเย็น
ด้วยความโมโหก็เลยบอกเลิกแล้วก็ไล่ต่อให้กลับบ้านสองทุ่มสี่สิบวันที่ห้าธันวาคม
คือต่อก็กลับบ้านไปแล้วเขาก็โทรไปหานะแล้วก็ผ่านไปสักสิบนาทีที่เขาโทรไปหาต่อ
ทีแรกโทรไปหาผู้ชายคนนั้นก่อนแล้วก็ติดต่ออะไรกันไม่ได้อีกเลย
มารู้เนี่ยแหละว่าเอ้าวันที่สิบสองเจอจักรยานยนต์แล้วต่อยังไม่ได้กลับบ้าน
ซึ่งเขาขอยืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของต่อ
คำถามก็คือว่าเอาแล้วรอยที่รถจักรยานยนต์ของต่อเนี่ยทำไมมันดูแปลก
เรื่องการใช้สารเสพติดอะไรพวกนี้มีหรือเปล่า
เขายืนยันว่าเขาใช้สารเสพติดเพื่อให้มีอารมณ์ทางเพศ
แต่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ต่อหายตัวไป
ก็เรื่องเรื่องเขาไม่ได้ด้วยนี่ครับ ใช่ครับ
แล้วเขาก็ปฏิเสธไม่ให้เหมือนเดิมใช่ครับ
แล้วก็ผมก็ขอบอกเลิกเขา
เหมือนกับว่าเราขอหลายที่แล้วเขาไม่ให้
ใช่ครับเราก็คิดว่าเขามีคนอื่นแล้ว
ทำอะไรอยู่เขาก็ตอบมาอยู่บ้านกำลังนอน
ครับเป็นน้ำเสียงที่ปกติ ใช่ครับ
ก็ไม่ได้โกรธอะไรกันตอนนั้นแล้วเขาก็ตัดสายไป
แล้วผมคิดว่าเขาเออน่าจะนอนจริงแหละผมก็จะโทรไปถามอีก
แต่โทรติดแต่ทีนี้ไม่มีคนรับสายครับ
ส่วนการตามหาตัวนายนัฐกรหรือว่าต่อในวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับชาวบ้านญาติญาติตำรวจสพเฉลิมพระเกียรติ
ก็ยังคงค้นหากันต่อนะฮะที่ป่าเขาอังคาร
จุดที่เจอจักรยานยนต์จอดทิ้งเอาไว้ตะโกนเรียกกันนะ
หากันอยู่ทั้งวันวันนี้ก็ไม่เจอนะครับ
วันนี้ไปเจอถุงมือผ้าตกอยู่ข้างหนึ่ง
แม่ของต่อก็ยังเครียดนะบอกว่าไปดูหมอมาเก้าคนแล้วนะ
หมอบอกสอดคล้องกันหมดบอกลูกชายยังไม่ตายลูกชายอยู่กับเพื่อน
ปลอดภัยดีเดี๋ยวอีกสี่วันเนี่ยจะมีคนพามาส่งที่บ้าน
แต่มีคนหนึ่งทำนายว่าลูกชายถูกสิ่งลี้ลับ
บดบังเอาไว้ให้อยู่อีกพบนึงอะไรประมาณอย่างนี้
ส่วนเรื่องที่ว่าลูกกับเพื่อนในกลุ่มผู้ชายของลูก
เพื่อนชายคนสนิทใช้สารเสพติดกันเนี่ย

แกคงไม่รู้มานะคะเพราะว่าคนแม่แกแท้ก็ยังไม่เคยรู้ที่ทางทางนี้เลยค่ะ
คนไม่เคยมีใครผ่านทางนี้เลยค่ะกลัวจะโดนเขาอุ้มไปนะคะ
ดิฉันเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างค่ะ
บางคนก็ทักบอกมาร้ายเนอะบางคนเขาก็ทักมาแบบดี
แม่ก็มีกำลังใจตรงที่ว่าเขาทักมาดี
ถ้าคนไหนทักร้ายแม่ก็รู้สึกเสียใจ
แม่ก็ไม่กล้าคิดแบบนั้นหรอกค่ะแม่แม่
แม่คิดว่า เขาจะกล้าทำกับลูกเราเหรอทั้งทั้งที่เขาเคยมากินอยู่อาศัยบ้านเรา
เขาจะไม่คิดถึงข้าวแดงแกงร้อนที่เขามาพักกินอยู่เหรอ
เขาจะกล้าทำแบบนั้นเหรอ ถ้าเขาทำแบบนั้นได้แม่แม่รับไม่ได้ค่ะ
ส่วน ผู้ชายที่ในเต่าเพื่อนชายคนสนิทของต่อเขานัดเจอกันในคืนวันนั้นนะฮะ
ที่บอกว่านัดเจอกันแล้วต่อเขาไม่ยอมอะไรก็แยกย้ายอะไรกันเนี่ย
แล้วมีการใช้สารเสพติดอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
เขายอมรับว่ามันก็มีการใช้สารเสพติดกันจริงนะ
แต่ว่าที่เจอกับเต่าเนี่ย เคยใช้เคยฉีดให้สองครั้งแต่นานมาแล้ว
ส่วนที่เจอกันล่าสุดเนี่ยเต่าเขาจัดการเองเขาไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย
ก็มีบางครั้งที่เขามาให้ให้ฉีดให้แต่ว่าก็คือผมน่ะไม่ได้

เคยฉีดให้เขากี่ครั้งครับ
ผมไม่รู้ว่าเขาให้การยังไงเพราะว่าเมื่อกี้เช้าผมก็ให้การที่ตำรวจไปแล้ว
เขาน่ะรู้จักเพราะว่าเขารู้นะว่าผมมารู้จักกับต่อกับต้น เพื่อนผมน่ะ
อยู่ห้องเบอร์ห้านะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็ไม่ได้อะไรมากมายกับเขาครับ
นะครับ คุณกิติศักดิ์ไปตรวจสอบในพื้นที่เนี่ยคือกล้องวงจรปิดตอนนี้
คือไฟล์มันหายหมดเขาบอกเขาจะเก็บไว้แค่เจ็ดวันนะ
แต่แม่บ้านเนี่ยบอกว่าคืนวันที่ห้าธันวาคมสักตีสองตีสามเนี่ยมีคนมาพักจริง
คนใน๑ห้องจนรุ่งเช้าก็เห็นสองคนก็คือเต่ากับต่อเนี่ย
เขาขี่จักรยานยนต์ออกไปกันส่วนผู้ชายอีกคนนึงเขาก็อยู่อีกวันหนึ่ง
แล้วออกไปนู่นนะฮะวันที่เจ็ดธันวาคม การค้นหาตัวในต่อ
วันนี้ชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านบอกว่ายุติการค้นหาก่อนนะฮะ
เดี๋ยวรอข้อมูลที่ชัดเจนเพิ่มขึ้นก่อนจากการตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์ของในต่อ
สัญญาณมือถือก่อนจะหายตัวไปเนี่ยสิ้นสุดอยู่ที่หมู่บ้านถาวร
เป็นจุดใกล้กับป่าเขาอังคารจุดที่เจอจักรยานยนต์
เดี๋ยวต้องไปไล่ต่อว่ามันใช่จุดเดียวกับที่เจอจักรยานยนต
สัญญาณโทรศัพท์มือถือหายหรือเปล่า ค่ะ
สัญญาณสิ้นสุดสุดท้ายเนี่ยไปอยู่ตรงไหนนะครับ
คุณ